มาดูคุณแม่อีกหนึ่งสาวหน่อยดีกว่า
สวยมากเลยตอนนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วนะคะ
สำหรับน้องแน็ตนัชชาแต่งงานกันไปกับคุณเป๊กรัฐภูมิเนี่ย

ตอนนี้เป็นคุณแม่ยังสาวนะคะแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ

ก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้คุณแม่นัทนัชชาตั้งคันเจ็ดเดือนแล้วนะคะ
เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพอวดท้องโยให้ดูกันแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเจ็ดเดือนแล้วนะ

เดี๋ยวเจอกันแล้วจ้าน้องเรมานะคะ

ใครพอจะแนะนำเครื่องปั๊มนมได้ไหม

ตอนนี้เป็นคุณแม่มือใหม่เลือกไม่ถูกค่ะ

ตื่นเต้นค่ะนับวันรอเจอหน้าหลานชายด้วย

ไม่แพ้ว่าที่คุณพ่อเลยก็ว่าได้นะคะ

น้องเรมาออกมาหน้าตาดีสุขภาพแข็งแรงแน่นอนนะคะ